คุณผู้ชมคะพระปรีชาสามารถของในหลวงรัชกาลที่เก้าทางด้านภาษาเรื่องของวรรณกรรม
พระองค์ท่านได้มีการพระราชนิพนธ์หนังสือรวมทั้งสิ้นเจ็ดเรื่องด้วยกันนะคะ
เราติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชได้ส่งพระอักษรตั้งแต่ทรงพระเยาว์
โดยงานพระราชนิพลชิ้นแรกได้แก่พระราชานุกิจรัชกาลที่ แปด
ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้
จัดพิมพ์พระราชทานในการพระราชกุศลหนึ่งร้อยวันพระบรมศพ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮาอนันทมหิดล
ภายหลังจากทรงพระราชนิพลเรื่องนี้
ต่อมาในปีพุทธศักราช
ส่งพระราชนิพลเป็นบันทึกพระราชฐานนามว่า
ข้าพเจ้าจากสยามมาสู่สวิสเตอร์แลนด์
ถูกนำมาตีพิมพ์ครั้งแรกในหนังสือรายเดือน
วงวรรณคดี ฉบับประจำเดือนสิงหาคมพุทธศักราช สองพันสี่ร้อย
โดยเป็นเรื่องราวระหว่างที่ทรงเสด็จพระราชดำเนินกลับไปศึกษาต่
ที่ประเทศสวิสเตอร์แลนด์อีกครั้งหลังเสด็จขึ้นครองราช
สำหรับพระราชนิพลที่เป็นที่รู้จักมากที่สุด
ได้แก่พระราชนิพลเรื่องพระมหาชนก
โดยผลงานนี้นอกจากจะทรงแสดงให้เห็นถึงพระอัจฉริยภาพด้านภาษาของพระองค์เป็นอย่างมากแล้ว
ยังแสดงถึงพระปรีชาสามารถในด้านภูมิศาสตร์และโหรศาสตร์อีกด้วย
โดยทรงทำเนื้อหาประกอบต่างเป็นแผนที่ฝีพระหัส
กล่าวถึงที่ตั้งทางภูมิศาสตร์ของเมืองโบราณ
และข้อมูลทางอุตุนิยมวิทยาเกี่ยวกับทิศทางลม
เช่นเดียวกับพระราชนิพลเรื่องทองแดง
เรื่องเล่าของสุนัขทรงเลี้ยงของพระองค์
ที่ส่งพระราชนิพลขึ้นสองภาษา ทั้งไทยและอังกฤษในเล่มเดียวกัน
ก่อนที่จะทรงพระกรุณาโปรดกล้าโปรดกระหม่อม
ให้นำมาจัดพิมพ์เป็นฉบับการ์ตูนเพื่อเผยแพร่ต่อไป
พระองค์ท่านทรงมีพระอัจฉริยภาพหลายด้านมากนะครับ
โดยเฉพาะเรื่องของทางด้านวรรณกรรมครับ
อย่างเช่นพระมหาชนกหรือว่า
อย่างที่พระองค์ท่านได้เขียนเรื่องของคุณทองแดงครับ
ก็ประหลาดใจมากที่ทุกครั้งที่ได้อ่าน
หรือว่าได้เห็นหรือว่าได้ศึกษาก็ทำให้เราทำให้เราได้รู้สึกมีความสุขตาม
แล้วก็ยิ้มตามได้ก็เป็นพระอัจฉริยภาพของพระองค์ท่านมากครับ
ทั้งนี้นอกจากหนังสือที่ทรงพระราชนิพลด้วยพระองค์เอง
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาฮภูมิพลอดุลยเดช
ยังทรงแปลวรรณกรรมอยู่หลายเรื่อง อาทิ นายอินผู้ปิดทองหลังพระ
ที่ส่งพระราชนิพนธ์แปลจากต้นฉบับภาษาอังกฤษเรื่อง
ซึ่งทรงใช้ระยะเวลาในการแปลถึงสามปี
รวมถึงติโต เรื่องราวของนายกรัฐมนตรีคอมมิวนิสต์คนแรก
และประธานาธิบดีของประเทศยูโกสลาเวีย
ที่ฟันฝ่าอุปสรรคทุกวิถีทางเพื่อสร้างประเทศให้เป็นปึกแผ่น
นอกจากนี้พระองค์ยังทรงรวบรวมพระราชดำรัสที่พระราชทาน
แก่คณะบุคคลที่เข้าเฝ้าถวายพระพรชัยมงคล
เนื่องในวโรกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาของทุกปี
นำมาแปลเป็นภาษาอังกฤษและพระราชทานนามว่า พระราชดำรัส
ว่าหนังสือพระราชนิพลในพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช
เป็นหนังสือที่ทรงคุณค่ายิ่ง เพราะนอกจากการร้อยเรียงภาษาที่สละสลวยแล้ว
ยังมีเนื้อหาที่มีสาระข้อคิด

แก่ประสบกรณิกรชาวไทยตลอดมาอีกด้วย